อีกหนึ่งข่าวร้ายของคนที่รักน้องหมาโดยเฉพาะใครที่ตามเพจพี่เตี้ยมชอยู่เนี่ยนะ
คือพี่เตี้ยมชเนี่ยเป็นสุนัขที่คนที่เชียงใหม่เนี่ยเขารักมากโดยเฉพาะนักศึกษาที่มชด้วยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยพบว่าพี่เตี้ยมชนี้ตายแล้วก็คือพบศพอยู่ที่ป่าข้างทาง
ดูข่าวนี้ก็อดสงสารมันไม่ได้โดยเฉพาะพี่โยยศวดีเธอบอกว่าเธอดูแล้วอดสงสารไม่ได้จริงๆเพราะส่วนตัวเคยไปหาแต่ไม่เคยได้เจอกับพี่เตี้ยมชนะ
แล้วบอกว่าน่าเสียดายนะถ้าเกิดว่ามีใครได้รับเลี้ยงน้องไปเนี่ยก็คงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นค่ะ
เสียดายหมาดีๆน่ารักน่ารักฉลาดฉลาดแบบนี้แต่ก็ไปดาวหมาแล้วนะรู้ว่าน้องทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วเราเอาเขามารับเลี้ยงนั่นคือเราต้องรับผิดชอบชีวิตเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่พร้อมอย่าเลี้ยงค่ะ
ด้วยการมอบเงินช่วยเหลือช้างและครอบครัวควานช้างนะที่ปางช้างกะเหลี่ยงรวมมิตรจังหวัดเชียงราย
พร้อมฝากเชิญชวนให้ทุกคนที่พอมีกำลังทรัพย์ไปร่วมบุญกันได้นะจ๊ะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐของเราก็ขออนุโมทนาบุญมาด้วยนะคะ